การรำเพลงทับเพลงโทนชมชุดลูกปัดโนราเป็นการรำโนราที่ผู้รำจะต้องมีทักษะของการรำที่คล่องแคล่ว
เปลี่ยนลีลาให้เข้ากับจังหวะดนตรีอย่างสวยงามอ่อนช้อยมีความกระฉับกระเฉง
การร้องก็ต้องมีเสียงดังไพเราะจังหวะการร้องถูกต้องเร้าใจ
รวมถึงการตีบทก็ต้องให้คำร้องและท่ารำสัมพันธ์กัน
ซึ่งเป็นการถ่ายทอดให้เห็นถึงความงดงามที่เป็นอัตลักษณ์โดดเด่นของเครื่องแต่งกายโนรา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน